เหตุการณ์อุกอาจมากสองคนร้ายนะคะ
ชุดดำมาเต็มยดเลยนะแล้วก็สวมหมวกกระน็อกเต็มใบด้วย
ไปบุกปล้นร้านทองควงปืนกันไปเลยนะคะ
ได้ทองไปเนี่ยน้ำหนักสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทมูลค่ากว่าหกล้านห้าแสนบาทค่ะ
พฤติกรรมคนร้ายเป็นแบบนี้นะคะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นว่ามีคนร้ายหนึ่งคนยืนอยู่ข้างนอกอีกคนปีนเข้ามาข้างในแล้ว
แล้วก็เนี่ยไปหยิบถาดทองมาแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนส่งต่อให้เพื่อนแบบนั้น
คนข้างนอกนี่คือยืนคุมเชิงแล้วก็ถือปืนเอาไว้ด้วยนะคะ
เป็นผู้ชายสองคนสูงประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
ชุดดำทั้งชุดเลยสวมหมวกกันน็อกเต็มใบด้วย
เข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยคนที่อยู่ข้างนอกคือยกปืนขู่เลย
แล้วบอกพนักงานที่ทำงานอยู่หน้าร้านบอกหมอบลงเดี๋ยวนี้ห้ามส่งเสียง
และห้ามกดสัญญาณเตือนภัยด้วยพนักงานที่ร้านตอนนั้นมีอยู่สี่คนนะคะ
แล้วคนร้ายคนแรกเนี่ยก็ปีนข้ามตู้กระจกมาไปหยิบถาดใส่ทองจากตู้โชว์ชั้นบน
นะคะเป็นสร้อยคอทองคำหนักสามบาทหยิบมาสองถาด
สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทอีกสองถาด
สร้อยข้อมือทองคำหนักสามบาทอีกหนึ่งถาด
ก็เอามาเทแล้วก็ให้เพื่อนที่รออยู่ข้างนอกที่ถือปืนคุมเชิงเนี่ย
กวาดสร้อยใส่กระเป๋าที่เตรียมเอาไว้
ซึ่งคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยก็พูดกับพนักงานด้วยบอกอย่าส่งเสียงดังนะ

ก่อเหตุเสร็จคนร้ายสองคนนี้ก็หลบหนีออกไปทางประตูใต้อาคารจอดรถนะคะ
ขี่ออกไปทางถนนรัฐนาธิเบสมุ่งหน้าไปแยกพระนั่งเกล้า
ร้านทองที่เกิดเหตุเนี่ยคือร้านทองเยาวราชกรุงเทพนะคะ
ห้างเนี่ยอยู่ติดกับบันไดเลื่อนเลยอยู่ชั้นหนึ่งนะคะเนี่ยร้านนี้อะค่ะ
พลตำรวจตรีภัยศาลวงวัชรมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
ก็ลงพื้นที่มาดูที่เกิดเหตุนะคะ
ก็สอบถามไปสอบประคำพนักงานร้านทองที่ประสบเหตุ
เธอก็เล่าบอกว่าร้านเนี่ยเปิดตอนเก้าโมงครึ่ง
ทุกคนก็มาทำงานจัดเรียงทองใส่ตู้โชว์เอาไว้เผื่อเวลาลูกค้ามาก็จะได้เลือก
ปรากฏว่า สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีคนร้ายสองคนนั้นนะคะก็บุกเข้ามาเลย
เดินเข้ามาแล้วก็อย่างที่เราเล่าพฤติกรรมไปนะคะ
คนนึงเอาปืนขู่บอกให้หมอบห้ามกดสัญญาณ แล้วอีกคนนึงก็ปีนข้ามมาแล้วก็โกยทองกันอยู่แบบนี้
พนักงานบอกว่าคนร้ายใช้เวลาก่อเหตุไม่ถึงห้านาทีเองนะคะ
แล้วก็หลบหนีออกไปเลยเธอก็บอกว่าหลังจากนั้นเธอก็รีบแจ้งตำรวจเลยค่ะ
เรื่องต้นตำรวจก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดเนาะ
เห็นว่าคนร้ายเนี่ยวนมาดูลาดเหลาสองรอบแล้วนะก่อนที่จะก่อเหตุ
ทรัพย์สินที่ได้ไปเนี่ยเป็นสร้อยทองคำทั้งหมดสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทเงินสด แปดหมื่นสองพัน บาท
พระเลี่ยมสิบสามองค์รวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ยกว่าหกล้านห้าแสนบาทเลยนะคะ
มีอีกคนนึงที่อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันเป็นแม่ค้าขายของใกล้กับร้านทองที่เกิดเหตุค่ะ
บอกอุ้ยตอนนั้นกำลังยืนขายของอยู่เลยก็เห็นแล้วแหละว่าเอ๊ะผู้ชายสองคนนี้แปลก
ลกเพราะว่าใส่หมวกกันน็อกเต็มใบเข้ามาในห้างแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวมิดชิดด้วย
บอกคนร้ายน่าจะสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนี่แหละแล้วเกิดอะไรขึ้นลองฟังเธอเล่าหน่อยค่ะ
เธอบอกว่าเธอก็อยากจะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเหมือนกันนะแต่ว่าเธอกลัวกลัวเป็นเหมือนเหตุการณ์ผอ.กอล์ฟจำได้ไหม
เพราะครั้งนั้นไม่ได้แค่ปล้นร้านทองแต่กราดยิงเขาจนเสียชีวิตกันไปหลายศพ มันก็ฝังใจกันอยู่นะคะ อ่าก็กลัว
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีบอกนะคะว่าตอนนี้สั่งการให้ตำรวจสืบสวนภูธรจังหวัดนนทบุรี
ประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก็บวัตถุพยาน

จะได้ไปตรวจเปรียบเทียบกับประวัติอาทยากรนะคะ
แล้วก็ตอนนี้กำลังเร่งไล่ล่าตัวคนร้ายอยู่

เหตุการณ์ปล้นร้านทองเนี่ยอ่านมากี่ข่าวกี่ข่าวไม่รอดสักราย

ถูกต้องเพราะฉะนั้นอย่าทำจะดีที่สุดนะคะ